มีเรื่องชวนช่วยกันขบช่วยกันคิดหน่อยนะคะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเขานำก้อนใสสีเขียวเนี่ย
มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กแล้วตั้งคำถามบอกว่านี่มันคืออะไร
เพราะว่าพ่อของเธอไปขุดพบเจอมานะคะ
ที่พื้นที่ดอนหัวล่อจังหวัดชนบุรี
นี่แหละก้อนเขียวแบบนี้ค่ะ
ทีนี้นักข่าวของเราก็อยากให้คุณผู้ชมได้คลายฉงนกันนะคะ
เพราะว่าหลายคนก็ถามมาเยอะก็เลยเดินทางไปพิสูจน์ข้อเท็จจริง
ไปพบเจอกับคนนี้แหละค่ะชื่อว่านายสังวานวันชม
เป็นพนักงานขับรถแบ็คโฮลของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
เป็นคนที่ไปขุดพบเจ้าก้อนใส
นี่แหละค่ะเจ้าก้อนปริศนานี่แหละค่ะ
พาผู้สื่อข่าวของเราไปชี้จุดที่ขุดพบ
นายสังวัลบอกว่า ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาช่วงเย็น
นำรถแบ็คโฮลไปตักเกลี่ยดินอยู่ดี
ปรากฏว่าไปเจอลักษณะวัตถุบางอย่างคล้ายเพชรนะคะ
มันมันขึ้นมาแต่ดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ขึ้น
ก็เลยใช้รถแบ็คโฮลตักขึ้นมา

ล้างถูนะจนมันสะอาดแบบนี้

ในชีวิตไม่เคยพบไม่เคยเห็นไอ้ก้อนแบบนี้มาก่อนเลย
ฉะนั้นก็เลยเอาก้อนนี้ไปให้ลูกสาวลูกสาวก็เลยนำ
รื่องราวมาโพสต์ลงในโลกออนไลน์แบบนี้อะฟังเสียงคุณสังวานกันหน่อยค่ะ ว่าจะเป็นก้อนอะไร อ่าแล้วก็ลองเห็นว่ามันใส
ใสก็เลยลองเอามือเขียดูมันยกไม่ขึ้น
ก็เลยหาไม้หาอะไรมาจิ้มขูดดูมันก็ก้อนโตก้อนประมาณนี้ครับ

มันเหมือนก้อนหินแต่มันจะกลมก็ไม่กลม
ลักษณะรอยก้อนอะนะรอยไมโครผมขูดเนี่ย
มันเป็นเหมือนกระจกโดนจิ้มแตกนิดนะล้าวนิด
แล้วก็เอามาผมก็เลยล้างน้ำแล้วก็กลับไปบ้าน
ไว้บ้างหนักนะสิบกว่ากิโลครับ
ไม่ใส่ปิ๊งเป็น นั่นทีเดียวมันเป็นฟองอยู่ข้างใน
ชาวเน็ตหลังจากที่เห็นก้อนนี้แล้วนะคะ
ก็นานาทัศนะค่ะวิพากษ์วิจารณ์ต่างไปนะคะ
ก็บอกว่าเอ๊ะเป็นก้อนที่มีมูลค่าสูงหรือเปล่า
มันมีค่าหรือเปล่าบางคนก็บอกว่ามันเป็นอันตรายหรือเปล่า

ทีนี้นักข่าวของเราก็เลยสอบถามไปที่
รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะหรือว่าอาจารย์ออสนั่นเอง
อาจารย์ก็พยายามที่อธิบายให้เราฟัง
และช่วยคลายฉงนให้เรานะคะ
คุณผู้ชมอาจารย์อธิบายว่าอย่างไร
สำหรับเจ้าก้อนปริศนานี้ไปฟังเสียงอาจารย์หน่อยค่ะ
ซึ่งหากเป็นแร่นะฮะแร่ที่อยู่ใต้ดิน
มันจะเป็นกลุ่มแร่รัตนชาติที่เป็นลักษณะวาวอย่างนี้
แต่การเจอแร่เนี่ยมันจะไม่เจอก้อนใสเลย
มันจะเจอก้อนที่มันติดอยู่กับหินกับอะไร
แล้วค่อยเอามาเจียระไนมันถึงจะใสถ้า
ถ้าเป็นแร่จริงๆแร่รัตนชาติคืออะไร
เช่น เพชร ทับทิม ไพลิน มรกต บุษราคัม โอปอ โกเมน เพทาย พลอย หยกไข่มุก
อะไรพวกเนี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าแร่รัตนชาติ
แต่ถ้าเป็นใสๆเหมือนกันก็เป็นควอส
ควอสเนี่ยก็ก็กรีดกระจกเป็นรอยได้ราคาก็จะแพงขึ้น
แต่ควอตซ์เนี่ยมันจะไม่ใสอย่างนี้มันต้องขุ่นๆก่อนต้องเอามาเจียระไนก่อน
จะใส่เช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยที่นักข่าวถามผมก็
ก็ตรงกันกับที่อาจารย์น็อตสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นมนุษย์ทำขึ้น

สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่งมาเช้าบ่ายรู้เรื่องครับ
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ได้ฟังแบบนี้โดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยนะคะก็ลองทำตามที่อาจารย์ออสว่าดู ไปลนไฟหรือไปขูดกับกระจกดูนะคะ เผื่ออาจจะเป็นแร่บุษราคำมีค่าก็ได้นะ อืม อืม โอ้